กลับมาสู่ช่วงที่สองกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณเอ

ครับผม ภรรยาแอบดูอยู่หรือเปล่าเนาะ

ชมขันน้ำมนต์เหรอชมพวกเราในขันน้ำมนต์เหรอ

มาถึงข้อแรกนะคะคุณเอ็มอภินันทนาการ

แล้วไม่มีวี่แววว่าจะเลิกลา

ก็ ขอปรับช่วยช่วย กระตึกกระตึกกระตึกกระตึก
ชวนไปแบบซื้อกระพงกาแฟกินอะไรแป๊บนึง

มันอาจจะไม่ห้าชั่วโมงนะแต่มันอาจจะแบบว่านานนาน

คุณลืมวันครบรอบแต่งงานกับภรรยาไปแบบสนิทใจ

คุณจะง้อภรรยาอย่างไร

วันนี้แบบพี่แอมจะพาไปไหนหรือเปล่า คาดหวัง

นอกจากจะเขาเรียกไม่ใช่แก้ตัวนะ

กับเขา แล้วเคยไหมเคยไหมเคยเป็นอย่างนี้ไหม เคยไหม

ก็แบบว่าต้องแบบรีบวิ่งแจ้นไหวตัวทัน

แทบจะวิ่งเข้าไปแบบ

มีแทบทุกอย่างเลยนะ แล้วเราก็หาธีมก็ได้ไง

เราจะได้เป็นไข่ที่คู่กัน

อย่างนี้เห็นไหมประมาณนี้นะ

เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะจ๊ะ อย่าค่ะอย่าเดี๋ยวเนื้อติดนะคะ ไม่กินลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะลูก อ๋อค่ะ
คำถามนี้แหมสำคัญเลยทีเดียว
คุณเชิญสินแสมาดูห่วงจุ้ยที่บ้าน สินแสทักเลย แล้ว ว่า
บ้านนี้บ้างลื้อนะต้องต่อเติมเพิ่มมา
แล้วก็เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดเลยอะ ภรรยาบอกโอเคค่ะ
เปลี่ยนอะไรก็ได้ยอมทุกอย่างเลย
แต่คุณไม่โอเคจะจัดการอย่างไร
ต้องไปหาสินแสคนที่สองมาดูก่อน
คนที่สองเป็นคนของเรา ไม่ใช่แล้วถ้าสมมติ
ตั้งแต่แรกอะตั้งแต่แรกเลยสมมุติถ้ามีสินแสบอกมาอย่างนั้นจริงอะ
แล้วภรรยาเชื่อมากพี่เอ็มยอมตามใจภรรยาไหม?
เขามันถ้าต้องเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเวอร์ไป
เป็นคนคุยกันรู้เรื่องมีเหตุมีผล ใช่ครับ ต้องมีเหตุมีผล
แต่ว่าได้ข่าวว่าในห้องนอนของคุณที่คุณบอกว่าจะเอาเตียงลูกไปวาง

มันอาจจะดูไม่ค่อยถูกแบบว่าทิศทางในการเดิน

เชื่อแต่ว่าก็เป็นคนเชื่อเหมือนกันนะเนี่ย

ว่าเวลาเราจะเดินไปหาที่เตียงลูกตั้งสติดีๆนะ
เบานะทำอะไรดีนะไม่งั้นเดี๋ยวก็ง่ายสะดวกไปนี่ระวังเอาไว้ไง

ต่อไปนะคะถ้าลูกของคุณโตขึ้นลูกแฝดของคุณน่ะนะคะ
แล้วขอเลือกเพศเอง คุณจะทำยังไง
โอเคไหมพี่พี่ เอาไหมพี่เอ็ม คือมันก็คงไม่โอเค
คงไม่โอเคในความรู้สึกจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องแบบยอมรับเขา แต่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

ฝัน จนแบบว่าถามกันไปถามกันมา

เคยเป็นไหมพวกเรา เหรอ อภิษล่ะ เคยเป็น เคยเป็นเลย ไม่ค่อยแต่จะแบบหงุดหงิดมีเรื่องแบบ

บางทีนางอาจจะเบี่ยงใส่เขาแล้วแต่จำไม่ได้ไง

หากภรรยาคุณเจอเงินที่คุณทำงานมาหนักเลยเนี่ย

เออเขาไปเจอจะแก้ตัวกับเขาว่ายังไง

ตายแล้วแหล่งนี้เคยซ่อนเอาไว้ ใต้เตาแก๊สข้างใต้อย่างนี้

นี่โอ้โหอุตส่าห์บอกใบ้มาตั้งหลายวัน

เอาเอานี่มากอกมาสามตะก้าปลานางไม่ถูกนะ

เช่นปกติเคยเล่นผมได้
แต่วันนี้แบบโอ๊ยรำคาญ
จับนิดก็แบบรำคาญ

อยู่เฉยๆฉันก็เคืองนะทำไมไม่สนใจฉันเหรอฉัน

แต่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจเลยอยู่ต้องอยู่ด้วยในในบริเวณนั้น อ่า
ทำอย่าไปสะกิดอะไรเพิ่ม

ทำตัวให้อยู่แต่ไม่หายใจแรงหายใจแรงก็ไม่ได้นะคะ

แต่เข้าใจ นอนนิ่งๆห้ามขยับห้ามดิ้น

มันก็เหมือนตอนแรกไม่เข้าใจครับ
จนเขาท้องแล้วก็แบบว่า

แต่บางคนนะถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนี้

เข้าใจซะก็อยู่กันได้สบาย
บาย ใช่ จบไปแล้วสำหรับ เจ็ด สถานการณ์สมมุตินะคะ

ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายในฝันของภรรยาคุณอะเนาะ

ช่วงหน้ามีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะถามเขา

น่ารัก ค่ะ แล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ